ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะกลางกรุงเลยที่หน้าปากซอยเอกมัยซอย
เป็นพื้นที่ของตำรวจสนทองหล่อนะคะ
เขามีการทำงานเหมือนกับวางท่อน้ำทิ้งอะค่ะ
มีคนงานสองคนเขาก็กำลังทำงานอยู่เป็นคนงานชาวเมียนมานะ
ปรากฏว่าอยู่ดีโอ้โหดินมันถล่มลงไปทับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยเนี่ยคือช่วยขึ้นมาได้คนนึง
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะ จมอยู่อะค่ะแล้วก็คือเสียชีวิตเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนี้เองประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
ตำรวจสอนอทองหล่อแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปช่วยเหลือ
มีอาสาสมัครร่วมกับตันยูไป

เขากำลังมีการขุดถนนเปิดพื้นถนนวางท่อระบายน้ำ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะรถแบ็คโฮเขาก็ขุดเปิดถนนยาวสามเมตร
แต่ก็ขุดต่อไม่ได้เพราะไปติดของแข็งคาดว่าอาจจะเป็นเหล็กที่อยู่ใต้ดินนะคะ
คนงานก็เลยเอาอุปกรณ์ลงไปเพื่อไปตัดเหล็ก
แต่ระหว่างที่คนงานสองคนนี้กำลังอยู่ข้างล่างนะ
กำลังปฏิบัติงานอยู่ดินโครนที่อยู่ด้านบนคุณผู้ชม
มันยุบแล้วมันถล่มมันร่วงลงมาทับ ทับร่างคนงานชาวเมียนมาสองคนนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนะช่วยชีวิตขึ้นมาได้คนนึงส่วนอีกคนนึงคือจมอยู่ในหลุมอะค่ะเสียชีวิต
ทีมข่าวได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะคะ
นายวีระพาสุดาเขาบอกว่าเขาเป็นคนลงไปช่วยขุด
แล้วก็เจอคนงานศีรษะโผล่ขึ้นมาพ้นดินโครนส่วนอีกคนนึงอะจมอยู่ใต้โครนลึกด้วยค่ะ
ผมก็วิ่งมาดูวิ่งมาดูแล้วก็เห็น ไอ้คนงานก็แบบเขาทำอะไรไม่ถูกเขาตกใจอะ
ทีนี้ผมก็เลยลงไปช่วยเขาขุด
ลงไปช่วยขุดใช่ตอนนั้นอยู่กันกี่คนอะ
ที่ลงไปขุดน่าจะสามสี่คน
ตอนนั้นคือดินเต็มถนนใต้ถนนแล้วใช่
แล้วก็ขุดไปขุดมาแล้วเขาขุดอีกฝั่งหนึ่งเห็นคนหนึ่งเห็นแต่หัว

อืม แล้วอีกคนนึงอะ ตัวฝังอยู่
คือการช่วยเหลือนี่มันก็โอ้โหยากนะคะโกลหนพอสมควร
วนใช้เวลาชั่วโมงกว่าค่ะถึงจะสามารถช่วยชีวิตนายวินเหวยอายุห้าสิบปี
คนงานชาวเมียนมาเอาไว้ได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬา
ส่วนเพื่อนคนงานอีกคนในจันโซเจียอายุสามสิบสี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
นายพลสิทธิ์เลิศนภาพงศ์อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่า
คือช่วยช่วยเหลือยากมากนะจังหวะที่กู้ภัยไปช่วยนะคะ
คือต้องใช้เครื่องมือที่มันเบาอะ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวดินจะถล่มทับ
ถล่มซ้ำไปอีกรอบก็ต้องค่อยช่วยสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้คนเดียว
ส่วนอีกคนที่อยู่ด้านในน่าจะเสียชีวิตก็เพราะว่า
เหมือนกับมีน้ำท่วมมิดหัวด้วยนะคะ

พอขุดเข้าไปน้ำยิ่งผุดขึ้นไง

เนี่ยค่ะน้ำท่วมมิดหัวก็เลยเสียชีวิตไปคนหนึ่ง

พอยิ่งขุดมันยิ่งลึกลงแล้วมันจะมีน้ำข้างล่างนะส่วนอีกหนึ่งลายเนี่ยเบื้องต้น
เห็นหัวแล้วอยู่ข้างใต้ดินดินมันถูกทับ
ถูกดินทับอยู่ คือตอนนี้ มันเจอหนึ่งคนแล้ว ครับ เบื้องต้น ครับผมรอดแน่ๆครับ เราก็ยังทำให้เต็มที่ครับช่วย แต่รอด อ่าฮะและ

ว่าเป็นการดำเนินงานของบริษัทไหนยังไง
ตำรวจบอกว่าการวางท่ออันนี้ค่ะ
เป็นการดำเนินงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาเป็นผู้รับผิดชอบทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
วันนี้ก็วางท่อตั้งแต่ตอนบ่าย
จังหวะที่รถแบ็คโฮเปิดถนนจะวางท่อ

ตำรวจก็ต้องคุยกับผู้รับเหมาด้วยนะคะ
เพื่อหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่ามีการดูแลคนงาน
เรื่องของความปลอดภัยได้มาตรฐานหรือเปล่า